ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
มีคนร้ายบุกไปใช้ปืน
จี้ชิงทองจากร้านทองที่สมุทรปราการ

สุดท้ายไปไม่รอดนะครับ

เฮ้ย

นี่ถูกตำรวจเนี่ยยิงสกัดนี่นอนล้มหงายหลังอยู่อย่างนี้นะฮะ

แล้วบางช่วงเหมือนกับจะลุกขึ้นมาจะลุกขึ้นมาเนี่ย

ชาวบ้านก็กลัวชาวบ้านบอกใส่กุญแจมือก่อน

นี่ฮะเป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้นะครับ
หลังจากตำรวจยิงสกัดคนร้ายคนนี้บุกเดี่ยวไปใช้ปืนเนี่ยจี้ชิงทอง
จากห้างทองเยาวราชบางกอกในตลาดรวยมาร์เก็ตที่ตำบลคลองสวนอำเภอพระสมุทรเจดี
จังหวัดสมุทรปราการ ดูสิฮะนี่ฮะบ่ายสองครึ่งเนี่ยฮะบ่ายวันนี้นี่เองนะครับ
ชาวบ้านมามุงดูกันเยอะเลย นี่ บอกให้ตำรวจใส่กุญแจมือก่อนอีกกลัวจะลุกขึ้นมาสู้อีก
คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปเลยนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ร้านทองที่เกิดเหตุนะฮะ แล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตอนเกิดเหตุ
คนร้ายนะฮะผู้ชายคนนี้สวมเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีส้ม ใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบสีดำ
จอดจักรยานยนต์หน้าร้าน แล้วเดินเข้ามานี่เห็นไหมฮะ มาถึงนี่ควักปืนออกมาจากเสื้อเลย
ไม่พูดพร่ำทำเพลง ส่งถุงให้กับพนักงานที่อยู่สองคนเป็นถุงดำๆบอกให้เอาเงินกับทองคำใส่ ค่ะ
จะทำยังไงทำตัวไม่ถูกแล้วมีปืนมาขู่ด้วยคน
ร้ายคงเห็นว่าช้าหรือยังไงเนี่ยเอื้อมมือไปคว้าเอาถุงดำ

คงกะว่าจะหยิบเองเลยหรือยังไง หรือบอกให้หยิบส่งมาเดี๋ยวใส่ถุงเอง ซึ่งตรงเนี้ย คือคนที่อยู่ด้านนอกเนี่ย จะไม่มีใครสังเก
ผิดปกติคิดว่าเออลูกค้าเนี่ยเขามาซื้อทองตามปกติ จากนั้นคนร้ายนะครับทุกผู้ชมครับใช้ปืนยิงใส่กระจก
เตอร์ร้านทอง นี่เห็นไหมบอกพนักงานช้าเหลือเกินไม่หยิบ
ทองใส่ถุงให้สักที ยิงให้เห็นเลยว่าปืนจริง จนกระจกเคาน์เตอร์
นี่แตกนะฮะ แล้วก็ล้วงเอาทองไป ได้แหวนทองเนี่ย เอาไปสอง
ตะกร้านะฮะ เออนี่ ใส่ถุงดำแล้วก่อนจะไปเนี่ย สองตะกร้าเลยเหรอคะ
นี่โอ้โหเห็นไหมกระจกมันน่าจะบาดมาเหลือเกิน เออนี่สองถาดเนี่ยฮะสองถาดเนี่ยแล้ว นั่นน่ะสิ
ก็ก่อนจะออกไปนี่ยิงประตูกระจกหน้าร้านอีกนะครับ ยิงใส่
กระจกหน้าร้านไปสี่นัด ถามว่าทำไมต้องยิงใส่กระจกหน้าร้าน
เอาดูตอนออกหน่อยซิยิงใส่กระจกหน้าร้านอะ มันจะมีคลิปตอนสุดท้าย
เมื่อกี้ยิงใส่กระจกหน้าร้านใช่ไหมเพราะว่าพนักงานเนี่ยเขากดล็อกประตู
กระจกหน้าร้านไง เออเลยต้องยิงใส่กระจก ก็เลยออกไม่ได้ใช่ไหมคะ
แล้วก็พยายามหอบทองเนี่ยหนีขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้า

เดี๋ยวมันจะมีภาพด้านในอะนะเมื่อกี้เนี้ยมันจะเห็นตอนยิงใส่กระจกหน้าร้านอะ

ช่วงท้ายคลิปเลย จะเห็นนี่เห็นไหมฮะนี่ยิงสี่นัด
นี่เพราะว่าพนักงานเนี่ยไปกดล็อกนะฮะ
จากนั้นเนี่ยพอออกไปด้านนอกร้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดในตลาดนะครับ
แต่จะเห็นแค่ช่วงแขนของตำรวจสายตรวจสพสาขลานะฮะ
ที่มานั่งกินข้าวอยู่ในตลาดเนี่ยเขาได้ยินเสียงปืนพอดีนะครับ
ก็เลยออกมาดูนะฮะนี่มาเจอตำรวจมานั่งกินข้าวพอดีนะฮะในตลาด
ค่ะ ตำรวจได้ยินเสียงปืนลุกออกมาดู
เห็นคนร้ายบอกให้คนร้ายหยุดคนร้ายเนี่ยยิงใส่ตำรวจนะฮะ
นั่นไง เออเพื่อจะเปิดทางหนี ตำรวจก็เลยชักปืนเนี่ยยิงสวนใส่
ตอนที่คนร้ายเนี่ยกำลังจะขึ้นคร่อมรถจักรยานยนต์ กระสุนเนี่ยโดนเข้าท้ายทอยนะฮะ
จักรยานยนต์ก็ล้มลงแล้วคนร้ายก็นอนบาดเจ็บอยู่ที่พื้นถนนหน้าร้าน
แล้วมันก็เป็นภาพตอนที่ท่านเห็นตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละ
ตำรวจก็มาควบคุมตัวไปนะ โอ้โหคนก่อเหตุชื่อนายบุตรปิยะบังทองหลางนะครับ
อายุ สามสิบสี่ปี นี่เห็นไหมตะกร้าที่เขาใส่แหวนทองอะ ข้างหลังนะครับ รอห้าหลังครุฑ
ค่ะกวาดใส่แบบถุงดำใบใหญ่ที่เอามานี่เห็นไหมฮะโอ้โห
ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนนะครับเพราะว่ากระสุนเข้าท้ายทอยนะฮะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีแต่อายัดตัวไว้แล้ว
ตำรวจที่มาช่วยระงับเหตุนะครับสิบตำรวจโท
ตรึนทรงการุณผบหมู่ ป้องกันและปราบปรามสภ.สาขลานะฮะ นี่
เจอพอดีฮะมานั่งกินข้าวอยู่พอดีเห็นเหตุการณ์ก็เลยระงับเหตุได้ทันควันเลยนะครับ
เจ้าของร้านทองนะครับ คุณณชนนิพานะครับอายุห้าสิบปี บอกว่าพนักงานที่ร้านบอก
แต่พนักงานเอกใจเห็นความผิดปกติแล้วเพราะใส่หมวกกันน็อกเข้ามาด้วย
ก็เลยอาศัยจังหวะที่คนร้ายเผลอเนี่ยวิ่งเข้าไปหลังร้าน
ส่วนทองที่คนร้ายได้ไปนะครับทั้งหมดน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาท
สร้อยทั้งแหวนต่างมูลค่ารวมกว่าห้าล้านบาท
ซึ่งโชคดีมากที่ตำรวจเนี่ยมากินข้าวอยู่แถวตลาด
ได้ยินเสียงปืนแล้วมันระงับเหตุ สกัดคนร้ายไว้ได้ทันท่วงที
ซึ่งเจ้าของร้านทองบอกต้องขอขอบคุณตำรวจมาก
ที่ช่วยจับคนร้ายแบบไม่คิดชีวิตเลยไม่อย่างนั้นเนี่ยสงสัยหนีไปได้แน่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะไปขอบคุณแล้วก็ให้กำลังใจตำรวจที่ช่วยระงับเหตุ
วินจักรยานยนต์นะฮะในพื้นที่นะครับก็คือคุณลอยมากงามนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยบอกเห็นคนร้ายขี่รถมาจอดหน้าร้านก็ไม่มีอะไรที่น่าสงสัยนะ
ก็เหมือนกับลูกค้าทั่วไป แต่หลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
พอหันไปดูเนี่ยเห็นคนร้ายถือถาดทองออกมาจากร้าน แล้วเจอตำรวจพอดีเลยมีการดวนปืนกันเกิดขึ้น
แต่ตำรวจเนี่ยยิงแม่นฮะนัดเดียวเข้าท้ายทอยเลย คนร้ายล้มลงกองกับพื้นเลย
แต่หลังจากล้มไปแล้วคนร้ายยังไม่หมดสตินะฮะ อย่างที่เห็นในตอนแรกนะครับพยายามจะลุกขึ้นมาอีกนะ
จนชาวบ้านแล้วก็พี่วินเนี่ยต้องไปช่วยกันควบคุมตัว
ได้ยินเสียงปืนประมาณสองสองนัดหรือสี่นัดเนี่ยตำรวจก็เลยวิ่งสวนมาเลย
เขาก็มาเขาก็บอกเขาก็เลยมาประจะประจันหน้ากันพอดี
คนร้ายก็ถือปืนแล้วก็ถือถาดทองมาด้วย แต่คราวนี้เขาก็คุยไม่รู้เรื่องแล้วเขาก็ใส่กันเลย เขาก็
ตำรวจก็บอกว่ายิงไปคนละนัด แต่ตำรวจแม่น
ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ถูกยิงไปแล้วเนี่ย
คือแม่ค้าในตลาดที่อยู่ร้านตรงข้ามร้านทองนะครับ
บอกว่าคนร้ายที่ใช้ปืนยิงต่อสู้กับตำรวจเนี่ย
ไม่โดนใครก็จริงแต่เธอก็เกือบโดนลูกหลงเหมือนกัน
รอดมาได้เนี่ยเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของเหรียญรัชกาลที่
ห้าหลังครุฑที่ห้อยติดตัวไว้เป็นประจำ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยชีวิตเอาไว้เนี่ยแม่ค้าบอกคืออะไรรู้ไหม

ก็คงไม่ได้อยู่สัมภาษณ์ให้ไทยรัฐแล้วล่ะ

เห็นพัดลมดับไปเฉยก็ยังนึกว่ามันเป็นอะไรเหล็กงอ
แต่พอคนที่รู้บอกว่ามันเป็นกระสุนมาโดนนะสั่นเลยค่ะ
ส่วนสิบตำรวจรินที่เข้าไประงับเหตุนะครับ

บอกว่าสาเหตุที่ต้องยิงต่อสู้กับคนร้ายเนี่ย
เพราะว่าตอนที่คนร้ายก่อเหตุมีการยิงปืนแล้วได้ยินเสียงยิงเนี่ย แปดเก้านัดได้
แล้วพอเห็นตำรวจคนร้ายยังหันกระบอกปืน มายิงต่อสู้
ซึ่งทิศทางของกระบอกปืนของคนร้ายมันพุ่งเข้ามาในตลาด
จึงจำเป็นต้องยิงระงับเหตุต่อสู้กับคนร้าย
ไม่ได้หมายจะเอาชีวิตแต่ไม่อยากให้มีการสูญเสียมากกว่านี้
หลังจากที่คนร้ายถูกยิง ตำรวจรวมทั้งวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ก็รีบเข้าไปช่วยเหลือนะปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
พยายามสอบถามกันว่าโดนยิงตรงไหนโดนยิงตรงไหน
ซึ่งทุกอย่างขอยืนยันว่าเป็นไปตามยุทธวิธีที่ฝึกมา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้เสียกำลังใจ
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ต้องถูกตรวจสอบตามขั้นตอนเรื่องคราบเขม่าวดินปืน
แล้วก็การ ป้องกันเหตุ
แต่ยืนยันว่าทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วเพื่อปกป้องประชาชน
ไม่ให้เกิดการสูญเสียและทางผู้บังคับบัญชาก็มาให้กำลังใจเรียบร้อยแล้ว
คือเขาหันไม่ได้หันมาทางเราทางเดียวหันมาหลายหลายทาง
ก็ตะโกนให้เขาหยุดนะแต่คราวนี้มันมันจะไม่ทันเอา
เพราะเขาวาดวาดปืนแล้วนะ ใช่
นี่ตรงนี้นะฮะที่ถูกยิงเข้าไปแล้วเนี่ยฮะ
เห็นไหมฮะสิบตำรวจที่ไประงับเหตุก็พยายามช่วยเหลือนี่
วินจักรยานยนต์รับจ้างก็มาช่วยกันถามว่าถูกยิงตรงไหนกระสุนเข้าตรงไหนเนี่ยฮะ
แล้วตำรวจก็มาเสริมกำลังกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
พันธุ์ตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไลรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
ยืนยันว่าสิ่งที่สิบตำรวจโทสิบตำรวจโทตรินนะฮะ
ระงับเหตุไปเป็นยุทธวิธีที่ถูกต้องนะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสีย
แต่ในทางกฎหมายเบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาเอาไว้ก่อน
แล้วก็ต้องไป สอบสวนรวบรวมหลักฐานต่าง
ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุชิงทองยังอยู่ในระหว่างการรักษาตัวนะฮะ
อายัดตัวไว้เรียบร้อยเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไป
ล่าสุดนะครับเราได้รับรายงานเพิ่มเติมนะครับว่า
ปืนที่ผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุมาจี้ชิงทองแล้วก็ยิงตอบโต้กับตำรวจเนี่ย
เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ตำรวจก็เลยตรวจสอบไปยังชื่อผู้ครอบครองปืน
ทำให้ทราบว่านายบุตรปิยะคนก่อเหตุ ไปขโมยปืนเข้ามานะฮะ
นี่ปืนของเจ้าของเขาเนี่ยแจ้งความเอาไว้ที่สอนอบางโพงพาง
ขโมยปืนเข้ามาเพื่อเอามาจี้ชิงทองที่สมุทรปราการ
นี่มีตู้เซฟด้วยนะฮะที่ไปขโมยของเข้ามาแล้วก็เอาตู้เซฟเข้าไปซ่อนเอาไว้
นี่ขโมยเป็นนิจสินแล้วก็นี่มาจี้ชิงทองเลยทีนี้